กันบ้างคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปกินกล้วยทอด
ของดีของอร่อยแถมสร้างรายได้อย่างดีอีกด้วย

ตลอดกิน ว้าวว้าว

ผมว่าเป็นอาหารที่ทานง่ายๆแต่ที่นี่ไม่ธรรมดา อะ เขาบอกเขาบอกเขาบอก เขาเมาแมน เขาเมานะแมนแมนแมน and lady and gentleman เหมือน ข้าวเม่าทอดเลย อะ ข้าวเม่า แมน เฮ้ย เฮ้ย เออกินข้าวเม่าแมน เฮ้ย เฮ้ย กินกินกิน เอาจริงๆเธอสร้างรายได้ดีมากๆกับเนี่ยครับกล้วยทอดก็มี
เม่าก็มีมันทอดก็มา คนที่ทอดก็คือคุณสวนีนรงหนูครับเธอบอกว่าเธอยึดอาชีพขายกล้วยทอด
แบบนี้แต่บอกเลยว่าไม่ใช่อา
ชีพที่ทำง่ายๆกล้วยๆนะ มีฝีมือและมีสูตรเฉพาะครับคุณผู้ชมครับ และสร้างรายได้ให้กับเธอเนี่ยวันละ สามถึงสี่พันบาทเลยทีเดียว

จริงเขาบอกว่ายึดอาชีพขายของทอดแบบนี้มาเจ็ดปีแล้วนะ

เป็นอาชีพที่อาศัยความขยันอดทนความรับผิดชอบในตัวเองก็ต้องตื่นมาทำทุกวันทุกวันทุกวันแบบเนี้ย
เอาอย่างนี้ละกันผมเห็นแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมไปลองแวะอุดหนุนกันดู
คือลูกค้าเนี่ยครับบอกเลยนะบางคนเดินทางข้ามอำเภอเพื่อจะมาแวะซื้อที่นี่
เพราะสูตรของทางร้านไม่เหมือนใครจริงกรอบอร่อยใครอยากลองริมชิมรสก็แวะตามรอยตลอดกินของเรากันได้
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนชุมพล หัวมุมถนนธนาคารกสิกรไทย

คุณดูกล้วยทอดข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่า ฟูเลยร้อนเลยอะ
คือข้าวเม่าอร่อยหาทานยากแล้วนี่ก็คือแบบ
อร่อยแล้วก็ดูแบบกรอบนะคะ

เผือกทอดอะไรพวกนี้มันจะแบบร้อนมากต้องระวังให้ดี